มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นเจ้าของร้านหินอ่อนนะฮะขี่จักรยานยนต์ไปกลางแดด
ช่วงกลางวันแล้วก็วูบไปนะครับล้มไปทั้งคนและรถและสุดท้ายเขาเสียชีวิตครับ
นี่เป็นจังหวะที่ล้มไปแล้วนะฮะ แล้วคนมาเห็นนี่จังหวะที่ขี่จักรยานยนต์มา ค่ะ
คือจะเห็นว่าวูบแล้วก็ เอียงล้มไปเลยฮะ วูบไปเลย
ก็นอนคว่ำหน้าอยู่ตรงนั้นนะครับคือในช่วงตรงจุดเกิดเหตุตรงนี้ครับ
นี่คือบ่ายเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ซึ่งอากาศในพื้นที่นครสวรรค์ตอนนั้นก็
โอ้โหสี่สิบองศาเซลเซียสได้นะครับ คือจังหวะนั้นนะ
ผู้ชายที่ขี่จักรยานยนต์มาเป็นเจ้าของร้านขายหินอ่อนรายใหญ่
นครสวรรค์นะฮะ ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน
จะไปทำธุระในตัวเมืองออกมาจากบ้านได้แค่ไม่กี่กิโลเมตรนะครับ
คาดว่าอากาศมันร้อนด้วยก็เลยวูบหมดสติไปเนี่ย
จังหวะตรงที่เกิดเหตุเขายังยกศีรษะขึ้นมาได้อยู่หลายครั้งนะฮะ
ยังไม่ได้เสียชีวิตทันทีนะครับชาวบ้านมาเห็นก็แจ้งกู้ภัย
กู้ภัยก็มาช่วย มีคนมาช่วยปั๊มหัวใจนะครับ
นำส่งโรงพยาบาล แต่สุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
ทางลูกชายนะครับ บอกว่าอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์กับทุกคน
สำหรับเรื่องของคุณพ่อเพราะว่าต้องระมัดระวังกันจริง
โดยเฉพาะคนที่สูงอายุหรือสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เกิดจากโรคลมแดดหรือว่าฮิสโตรกนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังกันด้วยนะฮะ นี่ฮะที่นครสวรรค์นะครับ